หัวอกระทม สารส่งมาถึงที่นี้
ได้ฟังวจี แจ่มใส ไพเราะชวนฟัง
ฝ่าแดดร้อนมาพบลมไม้ใบบัง
เริ่มมีความหวัง เริ่มมีชีวิตชีวา
หวานชื่นน้ำคำ
ยังจำประทับดวงจิต
เรื่องเบื่อชีวิตเลิกคิดมาหลายเวลา
ปล่อยเรื่องช้ำลอยทิ้งแม่น้ำคงคา
สองเราสัญญารวมชีวาก่อร่างสร้างตัว
ที่แท้ไม่มีแค่เพียงเราสอง
ยังมีหุ้นใหญ่หุ้นรองหลายสาขา เสียจนน่ากลัว
รักแสนรักสุดหักใจจรทอนตัว
ใจร้าวระรัวสุดรักสุดหักให้หา
น้องยื่นน้ำเย็น พี่เห็นก็คว้ามาดื่ม
ด้วยจิตใจปลื้ม ว่าร้อนคงทอนคงคลา
กว่าจะรู้
ว่าน้องให้ของกินตาย
ทุรนทุรายด้วยพิษร้าย
น้ำกรดแช่ เย็น
แม่ก็